ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ต่อไปนี้ผมจะอภิปรายในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ
งบประมาณ รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ซึ่ง นายกรัฐมนตรีได้แถลงในเล่มเล็กนี้นะฮะ
แล้วก็มีรายละเอียดประมาณสามสิบเล่ม ที่ให้เราไปดู
คือเลี่ยมขนาดนี้ท่านประธานครับ ก็มีหน่วยรับงบประมาณทั้งหมด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้พูดผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรี
ซึ่งท่านไม่อยู่ในที่นั่งวันนี้ ท่านบอกว่าท่านพูดอะไรสสก็ไม่ฟัง
ก็แสดงว่าเวลาสสไม่นั่งอยู่แปลว่าไม่ฟังวันนี้ผมพูดนายกก็ไม่ฟังใช่ไหม
จริงแล้วเราฟังแล้วเราเห็นทั้งกริยาท่าทางของท่านนายก
แต่ว่าท่านไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ฟังแล้วก็ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง
เวลาทำงบประมาณก็ไม่รู้สึกรู้สากับสถานการณ์

เหมือนไม่รับผิดชอบ บอกว่าผมไม่ได้ทำเอง
ถ้าไม่อยากรับผิดชอบกับงบประมาณที่แถลงมาเนี่ย
และเอกสารที่ให้ผมก็ลาออกไป หรือให้คนอื่นเขามารับผิดชอบ
นี่บอกไปถึงนายก ผมเจอนายกรัฐมนตรี หลายท่านมาก
ไม่ต่ำกว่าสิบท่านในเวลาสี่สิบปีที่ผมทำงานการเมือง
ทุกคนต้องรับผิดชอบหมด ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในเอกสารนี้
คนที่รับผิดชอบต่อสภาคนแรกคือนายกรัฐมนตรี
ปฏิเสธไม่ได้ ท่านจะบอกว่าอ่า
ไม่รู้จักความร่วมมือใช่ไหมนี่ว่าผู้แทน
ผมก็ว่าท่านผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
ซึ่งไม่ทราบว่าอยู่ไหนเวลานี้ ก็ให้รับทราบด้วย
ท่านต้องรับผิดชอบทั้งหมดในโครงการทั้งหมดของงบประมาณ
ที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ ผมเห็นใจท่านครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเหนื่อยมาสี่ห้าปีตั้งแต่มีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อันนี้สภาผู้แทนราษฎรทำบทบาทได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ
นอกนั้นก็เป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ท่านเหนื่อยมากผมเข้าใจท่านทำงาน
ทุกอย่างเพื่อจะรับผิดชอบประเทศนี้ แต่บนความเหนื่อยของท่านเนี่ย
ใช้งบประมาณมายืมเงินมา เป็นหนี้สาธารณะสิบล้านล้านมากกว่าเขานี่
ท่านรับผิดชอบไหมเป็นผลงานของท่านไหม แล้วถ้าไปตรวจดูผลงานของท่านในการใช้งบประมาณนี่
โดยเฉพาะก่อนที่จะพูดงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ทั้งหมดนี่
ที่ท่านใช้ไปประมาณปีละสามล้านล้าน ปีนี้สามจุดหนึ่งล้าน
มันมีผลยังไง ต้องไปดูที่ชาวบ้านไปดูชนบท
ไปดูที่หมู่บ้านไปดูที่จังหวัด แล้วมาดูที่กรุงเทพมหานคร
ดูทั่วประเทศอะ แล้วเป็นยังไงล่ะ การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน
รายงานทั้งต่างประเทศในประเทศมันน้อยลงไหม ถ้าไม่น้อยลงก็ใช้ไม่ได้
คอรัปชั่นรู้กันทั้งหมด วิธีการ อีบิดดิ้ง รู้จักกันเนี่ย
บริสุทธิ์ยุติธรรมมากใช่ไหมรู้ว่าการซื้อข้อมูลได้
รู้กันทั่วประเทศโกงน้อยลงไหม ไม่น้อยลง
คนยากจนน้อยลงไหมก็ไม่น้อยลง ความเหลื่อมล้ำน้อยลงไหม
ก็ไม่น้อยลงเพิ่มขึ้นจะแซงเป็นระดับหนึ่งของโลกเลยซ้ำ
มันน้อยลงไหมในหมู่บ้านอะ ไปถามผู้ใหญ่บ้านถามผู้ปกครอง
นักเรียนถามประชาชนในหมู่บ้านก็บอกมากขึ้นมากขึ้น
แล้วนี่ผลงานท่านไหมล่ะ เอส เอ็ม อี เขามีความสุขไหม
ก็ไม่มีนี่แหละผลงานที่การทำงานของท่านซึ่งนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์ต้องรับผิดชอบ
ต่อไปนี้ผมจะอภิปรายกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงศึกษาธิการ กับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์
วิจัยและนวัตกรรม ท่านประธานที่เคารพครับ
ใช้เงินประมาณสี่ห้าแสนล้านตัวเลข
สำหรับงบประมาณนี้ก็ทั้งสองกระทรวงรวมกันแล้วประมาณ สี่แสนห้าหมื่น กว่าล้าน
เปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงศึกษาใช้กับงบบุคลากร
ก็แปลว่า เหลืออยู่ประมาณ เก้าพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน
เป็นงบที่จะนำไปเรียกว่างบพัฒนา
เราไปดูงบพัฒนาที่ลงไปเนี่ย
กระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยขอพูดชื่อเท่านี้ก่อนนะ

เล่มแบบนี้ห้าเล่มผมอ่านหมดแล้ว
ท่านประธานครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงบค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง
ถ้าลบออกมันก็จะเหลือเงินทั้งสองกระทรวงประมาณ เก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน
ล้านเนี่ย ที่เหลืออยู่นี่ ไม่ถึงมือครู
ครูยังต้องไปใช้เงินตัวเองทำเตรียมอุปกรณ์การสอน
มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน
ท่านประธานครับ แม้แต่งบที่บอกว่าเป็นงบที่เจ๋งที่สุด
ของกระทรวงศึกษาธิการนี่นะ เวลานี้กำลัง เบนหน้าไปทางนั้น
ในงบประมาณเนี้ย ท่านประธานครับ
ไปดูในงบประมาณของกระทรวงศึกษาเล่มนี้เล่มนี้
ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึงหนึ่งร้อย
เอาเรื่องเดียวอะเพราะว่า เวลามัน ที่จะพูดเรื่องนี้
นาทีนี่นะเอกสาร เนี่ย ห้าเล่ม
ท่านประธานครับ ไปดูเฉพาะอันนี้เขาเรียกว่าโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
นี่ การทำโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
หรือโรงเรียนพิเศษพิเศษอะไรนี่มันสุ่มเสี่ยงและไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ
มาตราห้าสิบสี่ด้วยซ้ำไป เพราะว่า
เขาต้องรัฐบาลต้องจัดการศึกษา ให้แก่ประชาชนทุกคน
ไม่เสียค่าใช้จ่ายมีคุณภาพ แล้วก็ทั่วถึง
แล้วจะมาทำโรงเรียนประจำตำบล
ตำบลละหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ
แปลว่านอกนั้นไม่ใช่โรงเรียนคุณภาพใช่ไหม
แล้วมันก็ผิดไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูลแน่
แต่ถ้ามันผิดน้อยผิดมากจะรอดพ้นไป
มันเป็นเรื่องของกฎหมาย มหาชน

โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
ใช้เงิน ย่อลงมาแล้วคือ

ท่านประธานครับ ไปเปิดดูรายละเอียดครับ
จากหนึ่งร้อยห้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปด
มีงบค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง

ประมาณสี่พันล้าน

การสร้างคุณภาพคือไป
ทำได้ก็คือว่าไปปรับปรุง
เปลี่ยนแปลงไปสร้างอาคาร

คุณภาพประจำตำบลนี่

นอกนั้นก็มีรายละเอียดอื่นอื่น

การอบรมให้มีคุณภาพ

สิบเจ็ดล้าน คุณภาพ
ของโรงเรียนที่อยู่บนเกาะ อยู่ที่สูงอยู่ที่กันดารห้าสิบเก้าล้าน
เนี่ยคืองบประมาณสำหรับสร้างคุณภาพ
ถ้าเท่านี้มันใช้ไม่ได้
ถ้ามีโครงการแบบนี้ แล้วก็มีเท่านี้
โรงเรียนคุณภาพคือโรงเรียนที่ปรับปรุงอาคาร
กระบวนการเรียนการสอนอุปกรณ์การเรียนการสอนเทคโนโลยี
ที่ครูจะได้รับ ไม่มีระบุ
แล้วใส่ชื่อว่าโรงเรียนคุณภาพ
ที่พูดโรงเรียนประจำตำบลเนี่ย
เพราะมันกำลังเกิดความวุ่นวายท่านประธานครับ
มันมีผลบอกว่าอ้าวถ้าใครไม่อยากได้โรงเรียนคุณภาพตำบลละหนึ่งโรงเนี่ย
ก็เที่ยวไปยุบโรงเรียนที่เขาอยู่เล็กไง
เออไม่ถึงร้อยยี่สิบคน
ก็รัฐบาลเนี่ยก็ท่านประยุทธ์เนี่ย
ท่านมานั่งแล้ว ท่านประกาศ
ประกาศของท่านฉบับที่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบไง
ก็รัฐบาลท่านเสนอกฎหมาย
กฎหมายการศึกษาวันนี้มาตราหนึ่งร้อยหกบทเฉพาะการ
ท่านบอกว่าบรรดาอำนาจทั้งหลายเนี่ยให้อยู่ในปลัดกระทรวง

อย่างท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งมานั่งอยู่เนี่ย
สี่ปียึดแต่ท่านยึดไปท่านอะไรไม่ต้องมาถามผมนะท่านยึดแล้ว
สี่ปีที่ท่านทำลายท่านทำลายอะไร
หนึ่ง ท่านทำลายการกระจายอำนาจ
ท่านออกกฎหมายท่านออก คำสั่งคณะคสช.
ซึ่งสืบทอดมาจนกระทั่งวันนี้
ปฏิรูปการศึกษาท้องถิ่นท่านไปรวมตั้งศึกษาธิการจังหวัด
ซึ่งยุบไปแล้วแปดสิบปี
เขาครูเขาก็ต่อสู้โครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ

เป็นระบบที่มีกรรมการประจำตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
และก็ตัวแทนครูซึ่งเขาเลือกมา
ท่านอย่าปฏิเสธ ว่าการศึกษาที่จะสำเร็จที่จะก้าวหน้า
ต้องอาศัยบุคลากรคือครู
พอท่านทำลายระบบการกระจายอำนาจผมกล่าวหาท่าน
ไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่อภิปรายงบประมาณ

อันที่สองท่านทำลายวิชาชีพครู

ว่าการจัดการศึกษาที่ดีต้องอาศัยครู
ทำไมผมถึงกล่าวหา ในงบประมาณนี้
แล้วก็กฎหมายระเบียบที่ท่านออกมา

สี่ปีทำลายเนี่ยสี่ปีหลังเนี่ย
ท่านไม่ให้มีใบประกอบวิชาชีพ
ท่านบอกครูไม่เป็นวิชาชีพชั้นสูงใช่ไหม
ใบประกอบวิชาชีพท่านไม่มี
องค์กรครูต้องติดตามเดินกระบวนกันไปรอบๆ
กว่าจะใส่เข้าไปว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง
ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ
นี่สู้กับรัฐบาลท่านนะรัฐบาลท่านนายกประยุทธ์
ไปทำลายวิชาชีพครูเขา
วันนี้ ในกฎหมายที่ท่านเสนออยู่ในรัฐสภา
ก็ต้องคุยกันหนักพูดกันหนัก
ให้มีใบประกอบวิชาชีพครูครูต้องเป็นวิชาชีพชั้นสูง
นี่ท่านทำลาย ทำลายในกระทรวงศึกษาธิการ
ท่านกำลังทำลายโรงเรียนขนาดเล็ก
วันนี้ท่านไม่จัดงบประมาณ
งบประมาณไม่มีผู้บริหารว่าง
ไม่ส่งผู้บริหารไป
ครูว่างไม่ส่งครูไป

เสร็จแล้วทำไมบอกว่าท่านงบประมาณไม่มี
มันชัดตอนไหนชัดในกฎหมายไง
ท่านไปเขียนไว้ในกฎหมายมาตราสี่
เก้าวงเล็บเก้านะ บอกว่าให้ยุบ โรงเรียนที่ไม่มีคุณภาพ
ไม่มีครูไม่มีครูได้ไง
ก็ท่านไม่ส่งไปแล้วมีได้ไง
นี่หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน หมู่บ้าน
หนึ่งหมื่นห้าพันโรงเรียน

วัฒนธรรมชีวิตของเด็ก

ไม่มีให้เขา ก็แปลว่า
จะบีบเขาใช่ไหม ใช้วิธีการใช่ไหมกำลังจะออกเป็นถึงกฎหมายนะ
ก่อไปเป็นที่ที่ยุบมาเป็นระเบียบเท่านั้นนะ แต่รัฐบาลท่านไง
กำลังจะยุบเขา นี่คือสิ่งเลวร้าย ที่ทำลายการศึกษาของชาติ
ท่านประธานครับ ฝากผ่านไปทั้งนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่
การศึกษา สร้างคน คนสร้างชาติ ถ้ากระทรวงศึกษาระบบการศึกษาล้มเหลว
ท่านจะสร้างชาติได้ยังไง ท่านถึงทำงานเหนื่อยไง
เหนื่อยแล้วไม่มีผลงานอะเหนื่อยแล้วแย่อยู่ทำไมอะ
อยู่ให้เขาด่าไงไปไหนเขาก็ด่า เพราะฉะนั้นในงบประมาณเล่มนี้ของกระทรวงศึกษาธิการ
อย่าเอาไปสร้างแต่อาคาร สร้างทำไมอาคาร นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
ครูต้องเสียสละเวลา ให้กับลูกศิษย์
เขาถึงสามารถจะดำรงการศึกษาถึงจะอยู่ได้
มันไม่ได้อยู่ได้ด้วยงบประมาณ
งบประมาณของท่านนี่ผมดูแล้วในกระทรวงศึกษานี่
ทำได้ก็คือไปอบรมทำไมอะ
ทำไมไม่ตั้งงบในกระทรวงศึกษา
ไปให้กรรมการสถานศึกษาไปให้ประชาชน
อาสาสมัครมามีงบประมาณลงไป
ให้กลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้เขารู้

กฎหมายปปชผมเขียนไว้แล้วให้ตั้งอาสาสมัครประชาชน
นี่คือสิ่งที่ผมมีความเห็นกับงบประมาณเรื่องการศึกษา
โรงเรียนพิเศษที่ใช้งบมากมาก
ไม่ว่าโรงเรียนอะไรก็ตามในประเทศไทยควรจะหมดไปแล้ว
ควรจะเคารพประชาชนเจ้าของประเทศ โรงเรียนบ้านโคกผม
ทำไมมันไม่มีอะไรพิเศษอะ เอากฎหมายข้อไหน
กฎหมายรัฐมนูลเขาบอกให้เท่าเทียมมีคุณภาพ
ทั่วถึง แล้วนี่มาตั้งโรงเรียนพิเศษประจำตำบลโรงเรียนดีเด่นสี่มุมเมืองตั้งทำไม
เป็นรัฐบาลที่ไม่เข้าใจเรื่องการศึกษา อ่านกฎหมายการศึกษาไม่แตก
ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ตาม
นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ จะต้องใช้การศึกษาสร้างคน
คนสร้างชาติ คนที่จะสร้างการศึกษาให้ดีเด่นคือครู
วันนี้จะให้ครูออกเงินซื้ออุปกรณ์
ทำไมไม่มีงบประมาณทำอุปกรณ์
กองทุนเทคโนโลยีทางการศึกษา
ที่อยู่ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปีสี่สอง
ท่านคนในกระทรวงศึกษา รวมทั้งท่านนายกเนี่ยต้องรับผิดชอบ

เขาให้มาจากนู่นเงินจากพรบคลื่นความถี่ของชาติ
เขาเขียนไว้ในกฎหมายฉบับนั้นกศธช.
เขียนบอกว่าให้ตั้งกองทุนเงินสนับสนุนกองทุน
พัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา
เขาให้เงินมาแล้วสามร้อยล้านสองร้อยล้าน
คนในกระทรวงศึกษาไม่เอาไปทำอะไร

ไปเขียนในบทเฉพาะการกฎหมายการศึกษา

กองทุนเทคโนโลยีทางการศึกษา
เงินปีละสามร้อยล้านทำไมไม่เอาไปให้
นี่ท่านเขียนเป็นกฎหมายนะ
บอกให้ยุบกองทุนนี้ ให้ไปอยู่ที่กองทุนเสมอภาคทางการศึกษา

เพราะกฎหมายกศธชเขาเขียนบอกว่า
ให้จัดเงินให้กับกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา
อันนั้นกฎหมายนู้นที่เขาให้เงินมา
แล้วดันมาเขียนบอกว่าให้ยุบกองทุนนี้
เอาสมบัติไปอยู่กองทุนเสมอภาคทางการศึกษา
เขาก็หวานหมูดิเขาก็ไม่ต้องให้เงิน

เขียนในสมัยไหนท่านเป็นรัฐมนตรีศึกษา
แต่สุดท้ายท่านนายกต้องรับผิดชอบ

ผมทำการเมืองมาสี่สิบปีท่านทำมาสี่ปี
ขอบอกหน่อยในฐานะผู้อาวุโสกว่า

ท่านต้องรับผิดชอบหมดท่านอย่ามาพูดมาอภิปรายมาตอบงบประมาณ
บอกสอสอไม่ฟังท่านแล้วท่านฟังผมไหม

ฟังแล้วไม่นับถือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้